คุณผู้ชมคะหวังว่าไม่ช้าเกินไปที่จะมาเปิดเผย
ชมหน้าผู้โชคดี จากการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ไม่ช้าไม่ช้า
พาไปดูจังหวัดแรกกันก่อนเลยค่ะที่ตำบลเกาะพับพลาจังหวัดราชบุรี
เห็นบอกว่าถูกกันเนี่ยเกือบยกตำบลเลยนะนี่ค่ะคุณ
ที่มาของที่ชาวบ้านถูกลอตเตอรี่กันนี่คืออะไรไอ้ไข่ค่ะ
อยู่ที่วัดเขากรวดตำบลเกาะพระพลาอำเภอเมืองราชบุรี
จะบอกว่าที่นี่คึกคักตลอดเวลาเลยเพราะหลังจากที่ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปแล้วปุ๊บ
คนเดินทางมาเพียบเลยค่ะมาแก้บนเขาบอกว่าไอ้ไข่เนี่ย
ให้เลขแม่นนักแลคนถูกกันเยอะมากแต่เราคัดตัวเป้งมา
ตัวเด่นมาสามคนซึ่งเป็นตัวแทนตำบลนะคะคนแรกชื่อว่านางศรีสุขเชื้อพงศ์
เป็นชาวอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีค่ะบอกว่ามาขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่เนี่ย
เมื่อวันที่สามสิบมกราคมปรากฏว่างวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ย
ถูกเงินหลายแสนบาทก็เลยนำขบวนกลองยาวมาเล่นให้ไอ้ไข่ฟังซะหน่อย
สนุกสนานเพลิดเพลินเจริญใจเลยนะคะเนี่ยค่ะ
มงมงเก่งมงเก่งมงเก่งมงเนี่ย
ดังนี้ไหมกลองยาว เอาเหรอ
อีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมเป็นตัวแทนนะคะที่พูดคุยกับเราก็คือ
นางสมฤทัยใจเอื้อ
เป็นชาวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เขาบอกว่าปุ๊บปั๊บรับโชคจากไอ้ไข่เหมือนกันนะ
งวดนี้เหนาะหลายแสนบาทเลยค่ะ

แล้วก็เนี่ยวิ่งรอบศาลไอ้ไข่อีกสักประมาณห้าสิบรอบ

เขาบอกว่าแม้ว่าจะเหนื่อยแบบนี้ยอมเหนื่อยไหมยอม
เออฉันก็ยอมแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ก็ยินดีทำนะคะงวดหน้า

ตัวแทนจากตำบลคนที่สาม นางสาวสุภรัตน์จันทรชิต
นี่ค่ะคุณผู้ชมแก้ทั้งบนแก้ทั้งล่างเลยค่ะ
แก้ผ้าวิ่งเลยนะแต่ไม่ใช่ตัวเองนะ
น้องเหมือนไม่ได้เหมือนวิ่งแก้บนเหมือนวิ่งหนีอะคุณ
เนี่ยโอ้ยมีช้างน้อยมาด้วย
ขอบคุณทีมงานที่อุตส่าห์ทำช้างน้อยปิดให้นะคะ
น้องไก๊ลูกชายของคุณสุภรัฐอายุสามขวบ
วิ่งแก้บนค่ะคุณผู้ชมรอบศาลไอ้ไข่นะคะ
คราวนี้วิ่งเก้ารอบเพราะว่าไอ้ไข่ให้โชคค่ะ
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวศูนย์หก
กับเลขหน้าสามตัวสองห้าเก้ารวมสิบเอ็ดใบอุ้ย
ใบได้เงินมากกว่าสามหมื่นบาท
ก็เลยลงขันกับคนที่เขารับโชครายอื่น
ร่วมกันลงขันไปซื้อประทัดมาจุด
ฉลองให้ไข่หน่อย ห้าหมื่นห้าพันนัด
แล้วก็มีการจ้างหนังกลางแปลงมาฉายสองคืนอีกด้วย
ฟังเสียงผู้โชคดีกันหน่อยค่ะ ศูนย์หกกับสองห้าเก้า กับสองห้าเก้า ถูกถูกถูกเยอะไหม ถูกศูนย์หกประมาณหกใบ แล้วก็สองห้าเก้าห้าใบ อ่าแล้วก็บนไว้เหมือนเดิมแต่วันนี้คือเพิ่มจำนวนรอบ จากเคยบนสามรอบวันนี้ ใช่ค่ะ

ความตามความโชคดีสงสารนะพยายามวิ่งนะคะ

จะได้สุขภาพดีด้วยเนี่ยนะคะเอามาต่อกันที่
ล่ามช้างตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่ที่นี่
มีทั้งความงามและความแม่น
ที่บอกแบบนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะอะไรเนี่ยนะคะ
เอาพาคุณผู้ชมไปดูความงามเรื่องของความงามก่อน
ก็คือพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนา
เป็นพระที่สร้างจากดอกไม้และมวลสารศักดิ์สิทธิ์
น้ำหนักตั้งสองร้อยกิโลกรัม
ทำให้ญาติโยมไปกราบไหว้ไปดูความงาม
เพราะคนที่มากราบไหว้แล้วมาชมความงามแล้ว
เขาก็ไปแวะไปดูน้ำตาเทียนที่อ่างน้ำมนต์
เขาบอกว่าจุดนี้ให้แม่นเหมือนกันนะ
โดยเฉพาะงวดล่าสุด ศูนย์หก น่ะ

หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสร้างสถิติ
เป็นการที่มีคนมาขอโชคลาภแล้วถูกงวดที่สิบเอ็ดแล้ว

โดยเฉพาะนางพันนีทองอร่ามอายุหกสิบสี่ปี
เป็นเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดดูแลวัด
โชคจากพระเจ้ามุกดอกไม้เหมือนกัน
งวดล่าสุดเนี่ยเธอถูกเลขท้าย

ไม่ธรรมดามีทั้งความงามและความเห็งความแม่นนะคะที่จุดนี้ค่ะ
เขาบอกว่าถูกติดกันงวดที่สิบเอ็ดแล้วเหรอ โอ้ อืมใช่
คุณผู้ชมพาไปดูจุดต่อไปเต็มเหมือนกันค่ะ
เต็มเต็มเหมือนกันนะคะที่จังหวัดพยาวจุดนี้แหละค่ะ
เนี่ยวัดศรีบุญชุมตะบนศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาวนะคะ
คนนี้คือใครอะคนนี้คนที่เป็นว่าที่เศรษฐีใหม่
คุณขวัญลดาเตชากิจสิทธายุ สี่สิบสี่ ปีก็นำดอกไม้ทูบเทียนผลไม้
ลอตเตอรี่เลขท้ายศูนย์หกจำนวนสิบห้าใบ
มากราบไหว้พ่อปู่นคราชศรีบุญชุมสัตยานคราช
หลังจากที่มากราบไหว้ขอพรเนี่ยเห็นไหมใส่พานมากราบไหว้ขอพรแบบนี้
หลังจากที่กลับไหว้ขอพรแล้วก็รับโชคกันไปเต็มค่ะ
คุณขวัญระดาเล่าบอกว่าเช้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ก่อนที่ลอตเตอรี่จะออกเนี่ยนะคะเธอมากลับไหว้พ่อปู่
แล้วปรากฏว่ามีแม่ค้าขายลอตเตอรี่มาขยันขยอให้ซื้อ
ไอ้เลขท้ายศูนย์หกเนี่ยสิบห้าใบแหม่สิบห้าใบอะ
เท่าไหร่อะก็หลักพันอะถูกไหม
เดี๋ยวคนนี้เนี่ยเหมือนเหมือนคุณใช่ไหม อ๋อใช่ค่ะ สิบห้าใบค่ะ
แม่ค้าบอกว่าเหลือชุดเดียวเอาหน่อยนะ
คุณขวัญรัดดาบอกไม่มีเงินไม่เอาอะแม่ค้าบอกเอาหน่อยเถอะ
บอกว่าแบบนี้ได้ไหมรับไปก่อนจ่ายเงินทีหลัง
เชื่อไว้ก่อนนะคะแม่ค้าก็สองจิตสองใจ
แต่หลวงพ่อเจ้าอาวาสมาช่วยรับประกันบอกว่าเอาเถอะนะ

เดี๋ยวถ้าเกิดถูกไม่ถูกยังไงเดี๋ยวมาจ่ายทีหลัง
ปรากฏว่าพอช่วงเย็นเท่านั้นแหละค่ะ
ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลออกมา

ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสุดท้ายต้องรีบโทรมาหาหลวงพ่อ
แล้วก็เอาเงินมาบริจาคร่วมทำบุญปูกระเบื้องลานหน้าพระพุทธรูปปางเปิดโลก
แล้วก็มาแก้บนแบบนี้แล้วเอาเงินส่วนหนึ่งไปจ่ายค่าลอตเตอรี่ด้วยนะ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมได้โชคแล้วก็ทำบุญต่อโชคกันนะคะ
ปิดท้ายรางวัลใหญ่เลยทีนี้เป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะงวดที่ผ่านมานี่เองห้า
มีหนึ่งคนที่เป็นผู้โชคดีเศรษฐีใหม่ที่จังหวัดบุรีรัมย์รับไปหกล้านบาท
ชื่อว่านางสะใบแพร่จังอินอายุห้าสิบปีนะคะเป็นเจ้าของโรงงานผลิตน้ำดื่มค่ะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยได้ทราบข่าวก็เลยตามไปดูซิหน้าตาคนโชคดีเนี่ยเป็นแบบไหนเอาไม่เจอ
เดินทางไปขึ้นเงินรางวัลมาขึ้นเงินรางวัลที่กรุงเทพซะแล้วนะคะ
แต่ไปเจอพี่สาวค่ะพี่สาวชื่อว่าคุณบุญทิน
เล่าเรื่องที่น่ายินดีของน้องสาวให้ฟังบอกว่า
ซื้อมาจากเจ้าประจำที่มักจะขี่รถจักรยานยนต์มาขาย
แล้วตอนที่ซื้อเนี่ยใบนี้ใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมันเป็นใบสุดท้าย
น้องสาวก็เลยซื้อไว้ปรากฏว่าเฮงจริงเลย
ถูกรางวัลที่หนึ่งรับหกล้านบาทนะคะ
ตอนนี้พี่สาวบอกว่าเคยสัญญากับแม่ไว้ว่า

แม่เดี๋ยวหนูทำบุญไปให้นะจะจ้างหมอลำมาเล่นให้ดูด้วย
ตอนนี้มีเงินแล้วจะเจียดเงินบางส่วนไปทำบุญให้แม่

เดี๋ยวจะจ้างหมอลำไปเล่นให้แม่ดูด้วยค่ะ
อาจจะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะส่วนคนที่ไม่ปังไม่โดนไม่เป็นไร